อันนี้มันก็เป็นศาสตร์เดียวเหมือนกับเพลงแหล่นะกิ้งก่ากิ้งกืออะไรเงี้ยนะ ได้ไหม
คนอะไรขาโตมันทำไมมันทำไมมันทำไมมันทำไม
แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริง

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ

รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
การแข่งขันรอบที่สามยกที่สอง
เป็นศึกเพลงแดนส์ระหว่างน้องเบนจาและน้องป่าน
ซึ่งน้องปานก็ขวาคะแนนในยกนั้นไปครอง
จนทำให้ตอนนี้ทีมสามซ่าล่าฝัน
ทำคะแนนนำไปถึงสิบสามคะแนน

มาดูกันต่อได้เลยใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
ซ่า สวัสดี

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขัน
ของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถนะครับ

คว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึง
แสนบาท
มีคณะกรรมการทั้งสามท่านครับรออยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมที่จะให้คะแนนกับน้องๆด้วยนะครับสามท่านนั่งอยู่ตรงหน้าผมแล้วครับคุณหลิวคุณตั๊กและคุณไอซ์ครับสวัสดีครับ

ซ่าคณะกรรมการได้เห็นความซ่าของหนูน้อยไปแล้วแต่บอกนะว่าความสามารถของเขาอย่างสองสาวนะฮะในยกที่ผ่านมาเนี่ยบางทีก็กินกันไม่ลงเหมือนกัน ด้วยความสามารถเกินตัวของพวกเขาแต่ผมก็เชื่อนะเชื่อเหมือนกับที่คณะกรรมการเห็นแล้วครับว่าเขาสามารถที่จะไต่เต้าไปเป็นศิลปินได้เลย เพราะเด็กเก่งจริงๆรอแต่เพียงโค่ะอืมอกาสและเวลาจริงๆนะฮะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับเด็กน้อยด้วยนะครับเพราะเขามาสู้เพื่อบ้านเกิด
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายกโดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนนและกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขันซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้นพร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนนต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีม
ไหน

พี่หลิวว่าเขายังไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับเอกลักษณ์หนูเลยอะ

สวัสดีจ้า เอาเอาอย่างนี้ยังไม่เห็นภาพครับ

เต้นกวนด้วย

ถ้าแซคชุมแพรยังมีชีวิตอยู่นะตอนนั้นนะครับ
อยู่สิลูกอยู่สิหนูต้องอยู่อยู่แล้วล่ะ
ส่วนปันปันจำได้ไหมว่าท้ายยกที่แล้วอะ

สาวน้อยล่ะลูกเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
เหลือปันอยู่ I love you. นี่ เบญจา

กู้ชื่อเสียงแล้วก็กู้คะแนนให้กับทีมของเขาครับ
สู้ไหมลูก สู้นะครับ สู้ครับ ครับผม
ว่าตอนนี้นะเป้าหมายของเรานอกจากทำเพื่อทีมแล้วนะลูก
เรายังมีเป้าหมายนั่นก็คือเราต้องไปทำบุญด้วย
ซื้อโรงเย็นบริจาคให้กับวัดศรีกัน
ใช่ไหมลูกตรงนั้นก็คือบุญเหมือนกันนะครับ
พี่แซคครับ ในยกนี้ครับจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่ ครับผม ครับผม
สำหรับในยกนี้นะครับจะเป็นศึกเพลงโจ้นะครับ
ของสาวลูกทุ่งกับหนุ่มป๊อปร็อกครับผม
ว้าว สองแนว
มาเจอกันอีกแล้วครับท่านสาวลูกทุ่งกับหนุ่ม

นะครับคงไม่ต้องบอกนะคะว่า ใครจะเป็นสาวลูกทุ่งนะฮะ หรือใครจะเป็นสาย

เขาอาจจะซ่อนรูปเหมือนไอคิวก็ได้นะครับผม

ขอบคุณครับ เชิญที่ห้องเด็กซ่าครับขอบคุณพี่แจ๊คครับ รอบที่สามยกที่สามเริ่ม น้องปัน

จ้า ปลื้มจะมาใน จ๋า
เพลงอะไรอะจ๊ะลูก สาวลูกทุ่งจ้ะ

บทเพลงสาวลูกทุ่งจากน้องปลื้มค่ะ
สวัสดีจ้า
น้องปลื้มมาแล้วจ้า มา มา
สาวหลุดทุ่งลุงตังเกงหยีม

ลม หน้าตาก็

มก็เลยชอบความอ่อน

และญาติจัดงานคราใด
ก็แห่ตามไปช่วยเป็นแรงแถวหน้า

เป็นมือเสิร์ฟน้ำทำครั

เมื่อมีเพลงโจ๊ะสามชา
ช่วยออกมาเต้นระบำลูกทุ่ง
ฮุลาเล ลาเล ลาเล ลาลาลาลา
ลาลาลาลาลาลามาลา
ลาลาลาลาลาลาลาลาลา
ลาลาลาลา รักสนุกแต่ไม่ทุกข์อะไร
ก็เรื่องผู้ชายฉันไม่ได้ไปอยู่

จะมองก็มองนิดหน่อย
หัวใจไม่ค่อยอยากไปสิ่งสูง

ว่าชายเกเรเกตุง
มาหลอกรักชักจุงแล้วทำให้เคว้ง

ก็ไม่เซ็ง
อยู่ไปโดยใจคืนเครง
เป็นตัวฉันเองแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง

ละเลโอละเลละเล

กุลเล
เลย เลย

ลา เรื่อง

ไม่รู้ไม่ชี้ถ้าหากจะมีเดียวก็มีมาเอง
ทำงานช่วยแม่และพ่อให้ดีก็พอโสดก็ไม่เซ็ง
อยู่ไปด้วยใจคืนเครงเป็นตัวฉันเองแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
โหละเลละเลโอละเล
ละเลโอละเล
ฮุลาเล ลาเล ลาเล ลาลาลาลา
ลาลาลาลาลาลาลาลามา ลาลาลาลา

ลาลา ลาลาลา ชะชะมา
จบไปแล้วครับจากน้องปลื้มครับ เรารอกรูอยู่เนี่ยนะ เรานึกว่าเราจะไม่ได้ ขอบคุณจ้า
ยินซะแล้วเออก็ยังมานะยังมานะ
สังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะน่ารัก

ครูปลาด้วยนะจริงครูปลาคือ

เหรอ เออเป็นยังไงลูกน้องปันปัน จ้ะ

ใหม่ลูกอะ นี่ อีกทีสิลูกอีกทีสิ อะมาถึง

ชายก็ไอคิวอะไรเงี้ย เออ

ลอดเลยอะเอออันนี้นะ

นะครับ โอ้เล่เล่ เล่เล่ เดี๋ยวไม่ได้ยินนาน

อะไรอย่างเงี้ยนะ เอออะไรอย่างเงี้ย ครับ
นะได้ไหม เออเอออยากฟังเออเออเออเพลงแหละ ได้จ้ะ เออคงคงกังคงกังนะคงกัง เฮงงเฮงคงงเงยกรู ตลอด จบไปแล้ว แหลก ปลื้มเนี่ย

แล้วเนี่ยนะนั่งบอก เนี่ย แค่นี้ นะ
เขา get แล้ว ไหวพริบอะแสดงว่าไหวพริบเขาดี

ลูกแม่มีไหวพลิบนะบอกให้เลย

นะเอางี้ดีกว่าแค่ฟังเมื่อกี้

ก็คุ้มแล้วอะ มันยากนะ

ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย โอละเลละเลโอละเลละเลโอละเล ฮุละเล เล เล เด็กแค่

ป้าตั๊กครับพี่ไอครับ

เลฮีเลฮีเนี่ย โอ้รู้สึกว่าน่ารัก คุณร้องให้
เต็มๆได้ไหมคะ คุณอย่าร้องย่อ เล่เล่เล่เล่เล่เล่ น่ารัก

ที่หนูทำไอเลฮีเลฮีเนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วมัน
เป็นวิธีการร้องที่ที่เขาเอ่อ

โยเดลเป็นเป็นการร้อง

แล้วก็เล่เล่เล่เล่เล่เล่อะไรเงี้ย ไหนๆ

โอ้โหคล่องปากมากเนี่ยจะเป็นท่อนเสน่ห์ของหนู

ขอบคุณพี่ไอซ์ครับพี่หลิวเป็นยังไง

คือต้องบอกว่าน้องปลื้มเป็นคนที่มีเสน่ห์
เขาน่ารักในตัวแล้วก็เขาไม่อายเนาะ
เวลาเขามาเนี่ยจนเราต้องหลบสายตา
คือเขามีพลังในการโชว์มาก ๆ เลย
เรื่องการร้องเนี่ยอย่างที่บอกมีแผลนิดหน่อยเรื่องเสียงต่ำ
แต่ว่าเรื่องเสียงต่ำเนี่ยมันสามารถฝึกได้นะคะ
เราก็แค่ร้องโทนต่ำให้บ่อย
ๆ เดี๋ยวมันก็จะได้เองตรงนี้นะคะ
อยากจะบอกว่าชอบค่ะ ชอบมาก ๆ เลยกับโชว์นี้

การมีเสียงร้องที่เป็นเสียงลูกทุ่งค่ะ
เพราะว่าน้องปลื้มเนี่ยมีเสียงเป็นลูกทุ่งแท้นะคะ
ก็เลยปันเนี่ยเจอศึกหนักอีกแล้วค่ะ
ผมยังเชื่อมั่นในตัวพี่ปันปันนะครับ
ผมคิดว่าพี่ปันปันน่ะต้องคว้าสี่คะแนนให้ทีมมาให้ได้เลย

น้องปลื้มหนูน้อยกระปุกลุกร้องเพลงสาวลูกทุ่งได้น่ารักน่าชัง
งานนี้ปันคงจะอ่อนข้อให้น้องไม่ได้แล้ว
มาติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
จอแบนอย่างนี้ หมอเกาหลีคงไม่รับทำท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ ผู้หญิง
ขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตาย เหมือนตบหัวแล้วลูบหลังไงก็ไม่รู้ ด่าด่าก่อนแล้วก็มี เสน่ห์ เออนะ คุณ เสน่ห์ เมื่อมีเพลงโจ๊ะสามชาก็ช่วย
ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงสาวลูกทุ่งนะครับ
จากน้องปลื้มนะครับทำเอาคนในสตูนะครับผม
ปลื้มอกปลื้มใจมากๆเลยนะครับ
และในคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องปันปันนะครับ
หนุ่มร็อกหน้าใสคนนี้ครับที่มากับเพลงคนมีเสน่ห์นะครับ
ไม่รู้ว่าเสน่ห์ของน้องนะครับจะมัดใจคณะกรรมการ
แล้วก็คนทางบ้านได้หรือเปล่าไปชมกันเลยครับ
ปันปันปันปันจะร้องเพลงอะไรครับลูก
คนมีเสน่ห์ของป้างนครินทร์ครับ
คนมีเสน่ห์ของพี่ป้างนครินนะครับ
เพราะฉะนั้นมาพบกับบทเพลงเพราะจากน้องปันครับ
คนมีเสน่ห์
เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ โอ้แม่งามคำ
ดำเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี
จอแบนอย่างนี้ หมอเกาหลีคงไม่รับท

นก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไร

ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตาย
ไม่รู้น้ำหนักเท่าไร กล้าชั่งให้ดูไหมนี่
จะเอาเธอมาแยกมองแต่ละที ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย
แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
ริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมาย
จะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
เฮ้ยเธอที่ฉันปากเสียเสมอมา
รู้ไว้เธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจ
ก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด
ที่ล้อเลียนไป จริงๆแล้วมันคลั่งไคล้
เธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งถ้าเป็นเรื่องใจ
เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยน
ไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วโดน
รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสน
หลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเออ
พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงจริง
เธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหน
อยากจะได้แอบอิง
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์

ทำไมอะ แล้วทำไม

น่เหลือเกินไม่ต้อง
มาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเส
น่ห์มากมายจะ
น่ารักไปไหน
อยากจะได้แอบอิง
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
อยากจะได้แอบอิ่ง
อยากจะได้แอบอิ่ง
อยากจะได้แอบอิ่ง
อยากจะได้แอบอิ่ง
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ปันปันคนมีเสน่ห์ครับ

หรือเปล่าครับ ไม่น่าถามนะ

เป้าไปซะขนาดนั้น ติง
มานี่เลยอะ ไอ้หนูปลื้ม

เลยจ้า พี่ตั๊กเป็นยังไง
บ้างคนมีเสน่ห์ โอ้โห คุณ
นี่จะถามอีกเหรอฮะเหมือน

เออนะเออว่ะถามว่าเป็นยังไง

เลยอะคือปันเป็นคนที่ต้นฉบับทำไว้ยังไง
ปันมาสืบทอดต่อเหมือน

เป็นคนที่หูหูในการฟัง

แต่ดูรวมๆแล้ว
มีเสน่ห์เหลือเกิน
ไม่ต้องมาเขิน

อยากจะได้แอบอิง
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
ตักฟังแล้วเหมือนเราเปิดแผ่นฟังอะ

อีกข้อดีหนึ่งเนี่ยคือเขาเป็นคนร้องเพลง

คนอะไรดำดำมาทำไมคะโท
ไข่ดำดำมาทำไมขาโต

แต่เขาตบท้ายว่า ดูรวมๆแล้วมี เสน่ห์ โทษโทษโทษโทษโทษ เสน่ห์ เสน่ห์
คือเขาเป็นคนร้องเพลงแล้วสื่อสารครับ
คือเหมือนที่พี่ตั๊กบอกว่านอกจากจะเหมือนเปิดแผ่นแล้วเนี่ย
เขาสามารถดึงคนเข้าไปร่วมในความรู้สึกเขาได้
เหลือเติมสไตล์เข้าไป
คำว่าเติมสไตล์หมายถึงทำให้ปันเนี่ย
สามารถมีลูกเล่นและก็มีเอกลักษณ์บางอย่าง
ที่สามารถที่จะพูดชื่อนักร้องขึ้นมา

แล้วนึกออกเลยว่าสไตล์ของนักร้องที่ชื่อปันปันเป็นยังไง

ชอบ inner ที่เขาสื่อสารมา มันจริงมากเลย
คือเขามีการสื่อสารที่ดี
แล้วก็ตัวโน้ตนี่เป๊ะไม่มีแทบไม่มีข้อติอะไรเลย
ในสิ่งที่อยากจะเสริมเช่นเดียวกับพี่ไอซ์ค่ะ
ก็คือสไตล์ สไตล์หาได้จากอะไรจริงๆแล้ว
น้องปันปันมีอยู่แล้ว มีแก้วเสียงเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
แต่ว่าอาจจะหาความเป็นตัวเองว่าเออ
ลูกนี้จะเล่นแบบนี้เอื้อนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่การแข่งขันคืออันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ
แต่ในอนาคตถ้าเกิดว่าน้องปันปันอยากจะเป็นศิลปินต่อไป
นั่นคือต้องหาสไตล์เป็นของตัวเองครับ สู้ๆครับ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ ขอบคุณครับคำแนะนำดีๆนะครับ พี่บอลร้องเพลงคนมีเสน่ห์ยิ่งมีเสน่ห์มากขึ้น ผมนี่หนักใ
แทนปื้มจริงๆเลยครับ กรรมการคะถ้าชอบ
เป็นด่านแรกช่วงหน้ากรรมการจะเทคะแนนให้ใคร
มาลุ้นกันครับ กำลังใจจากผู้ปกครองเป็นสิ่งที่สำคัญ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือน้อง
ลาลาลาลาลาลาลาลาลาลาลามา พอดูรวมรวม

ฝึกฝนแล้วก็เอาคำคอมเมนต์คำติชมของคณะกรรมการนะครับ

หวังว่าน้องทั้งหกคนจะประสบความสำเร็จ
ครับผมโชคดีครับเป็นกำลังใจให้ครับ

คะแนนสะสมตอนนี้นะครับสามซ่าล่าฝันนะครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสามคะแนน
แสบซ่ามหาสมุทรมีคะแนนสะสมอยู่ที่เจ็ดคะแนน
ไม่รู้ว่าในยกนี้คณะกรรมการ จะ เทคะแนนให้กับทีมไหนนะครับ
แล้วจะมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่
ต้องตัดสินแล้วครับว่า รอบที่สามยกที่สาม
ทีมที่ชนะคือทีม
ฮิวเฮิลอัสสี
เอาละเต้ใครเอ่ย

ลอ
เรามาลุ้นกันไปด้วยนะครับว่าคะแนนจะเป็นของทีมไหน

แสบซ่ามหาสมุทรนะครับเป็นฝ่ายชนะในยกที่สามนี้นะครับเพราะฉะนั้น
คะแนนสะสมตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นเก้าคะแนน ส่วนสามซ่าล่าฝันนะครับก็ยังมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสามคะแนน
มาถึงทีมนี้บ้างลูกน้องปลื้มเป็นยังไงบ้าง
บอกความรู้สึกสิ อันนี้หนูก็ไม่เสียใจนะคะ ดีใจด้วยนะ

เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยอะปลื้มอะเนอะ
ผมบอกนะว่าจริงนะว่ากำลังใจจากผู้ปกครองเป็นสิ่งที่สำคัญ
ทำไมน้องยังยิ้มได้เวลาที่แบบว่าตัวเองไม่มีชัยชนะบนเวทีแห่งนี้นะครับ
เห็นจริงครับคุณผู้ชมนั่งบอกกับลูกไม่เป็นไรนะลูก
แล้วเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ยังมียกหน้าเดี๋ยวเราก็มาแข่งกันใหม่

สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือน้องมาทำเพื่อบ้านเกิดของพวกเขา
ต้องให้การสนับสนุนนะครับคุณผู้ชมครับ
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับร้องได้ยกกำลังซ่า
ศึกยังเปิดต่อไปครับในยกหน้า
ดูว่าพวกเขาจะวาดลวดลายกันขนาดไหน
เป็นกำลังใจให้เด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับ
ในร้องได้ยกกำลัง
ซ่า
ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
ที่สุดน้องปันปันก็คว้าคะแนนมาให้ทีมแสบซ่ามหาสมุทรได้สำเร็จ
ทำให้ตอนนี้คะแนนตีตื้นขึ้นมาห่างกันเพียงสี่คะแนนเท่านั้น
การแข่งขันใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายแล้ว
มาเอาใจช่วยเด็กๆทั้งสองทีมนี้ต่อในยกหน้านะครับกับร้องได้ยกกำลังซ่า
จบไปแล้วนะครับ รอบที่ สาม ยกที่ สาม นะครับ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของน้องๆกันนะครับ

ก็รู้สึกดีใจครับ ที่ทำคะแนนให้กับทีมของผมครับ
ปื้มไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาสู้กันใหม่ อ่า
ดีใจกับทีมแสบซ่ามหาสมุทรด้วยนะจ๊ะ อีกสี่คะแนนก็จะเท่ากันแล้วจ้ะ
น่ารักมาก เดี๋ยวอีกสี่คะแนนก็จะเท่ากันแล้วจ้าคุณผู้ชมครับ
และในยกหน้านะครับท่านผู้ชมครับเป็นศึกเพลงซึ้งนะครับ

ร้องได้ยกกำลังซ่า

ผมไปเจอเทปเก่าๆอยู่สองม้วน
คุณมาไกลมากเลยนะคุณชายา
จริงแม่คุณ

ที่ตกทางนอน
แล้วถึงคนทางนี้
งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหา
ไม่ตรงที่เรียนมา